ไปดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับเฟี้ยวฟ้าวค่ะ
เวลาพูดชื่อเธอเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องราวของพญานาค
มาครั้งนี้นะคะครั้งหนึ่งเธอบอกว่าครั้งที่ไปอินเดียเนี่ยแหละไปทำบุญมา
ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมต่างนะคะ
คุณผู้ชมสังเกตทางมุมด้านขวาจะเห็นวงสีแดงค่ะ
ที่สาวเฟี้ยวฟ้าวเธอวงเอาไว้นะคะ
ปรากฏว่าเห็นเป็นวงแสงสองดวงเนี่ยค่ะในภาพตามภาพนี้เลยนะฮะ
ตัวเธอบอกว่าเชื่อเหลือเกินว่าวงแสงที่ปรากฏให้เห็นเนี่ยเป็นแสงปฏิหารของพญานาคค่ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นได้ว่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับอิม
ขอบุญนี้ส่งถึงพญานาคทุกตระกูลพญานาคทุกพระองค์
นาคีนาคาทุกพระองค์ติดแสงธรรมปฏิหารที่งดงามงดงามจับจิตนะ
ใต้ต้นศรีมหาโพที่พุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ
ทางด้านแฟนคลับที่ศรัทธาพญานาคต่างก็พาเข้ามาอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่เลยนะคะ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะแสดงความคิดเห็นว่า
วงแสงที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่อภินิหารอะไรหรอกค่ะ
ที่บอกว่าเป็นวงแสงพญานาคเนี่ยจริงแล้วมันอาจจะเป็นแสงแฟร์จากเลนส์กล้องมากกว่า
หรือเกิดจากแสงที่ตกกระทบแบบนั้นนะฮะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคะ

แต่ก็มีหลายคนที่ไม่ได้เห็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
เอาเป็นว่าความคิดใครความคิดมันนะคะ